สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสาสี สวัสดีคุณชนะค่ะ
เวลามากัดกับคุณให้มันสะบัดกันไปแล้วค่ะกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
วันอาทิตย์แบบนี้มาเจอกับเราสองคนนะครับผมชนะและคุณชิสานะ
วันนี้คุณดูสดใส สีชมพูฟรุ้งฟริ้งมีดอกไม้สดใสแวววาว
ถ้าข้างคุณมีหุ่นตุ๊กตาเทเลทับบี้ก็ใช่เลย
ใช่ไหมคะ น้องหนูมาติดตามกันในวันนี้
น่ารักสดใสเหมือนกันก็มาพร้อมกับคุณลุงชนะนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เอาอย่างนี้ละกันคุณผู้ชม
ข่าวสารของเรามันเยอะแยะให้ได้ติดตามและข้อความไลน์ก็ส่งมาทักทายกันได้ด้วยเหมือนเดิม
ถูกต้องแล้ววันนี้วันอาทิตย์นะคะอยู่กันไปหนึ่งชั่วโมงเต็มสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น
อยู่กับเราส่งข้อความมาพูดคุยกันค่ะ
เรื่องของการจำจำให้แม่นจำให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดคบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้ววันสำคัญมันสำคัญนะ
เรื่องของเรื่องดูซิดูเขาไว้คุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าจำไม่ได้ปัญหามันจะเกิดถามว่ามันจะเกิดแบบไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ส่งไลน์มาคุยกับเราด้วยนะคะในคู่กัดสะบัดข่าวนะคุณผู้ชมใครที่เป็นแฟนกันนั่งดูอยู่ด้วยกันเนี่ยส่งไลน์มาบอกหน่อยว่าเคยมีประสบการณ์แบบนี้เกี่ยวกับการจำผิดจำถูกหรือเปล่า
โอ้โหบอกได้เลยนะว่า ว่า
พลาดไม่ได้เลยนะ
เพราะว่าถ้าหากพลาดขึ้นมาแล้วก็มันจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
น่ารักไหม วันนี้วันที่อะไร ยี่สิบสี่ ทำไม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไง วันที่อะไรนะ เอาครบรอบวันที่อะไร ยี่สิบแปด
สุขสรรค์วันครบรอบจากที่รัก
แต่กลับเป็นว่าเธองงง

ค่อยนั่งนามมาในรถอย่างใจเย็น แล้วก็ถามทวนว่าอะวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ แต่ว่าวันครบรอบน่ะวันที่ยี่สิบแปด จำผิดแล้ว อ้าว นี่ ดูดูน้ำเสียงดูสีหน้า
สายตาคืออาฆาตแค้นเลยค่ะสุดท้ายก็ฟาดไปหนึ่งทีฐานที่จำวันสำคัญผิด
ผู้หญิงเขาจะคิดอย่างนี้ไงถ้าเกิดว่าจำผิดมันเป็นวันครบรอบของใคร
คบกับใคร นั่นน่ะสิเออ มันไม่ใช่วันครบรอบของเรา
โหนี่เป็นเรื่องใหญ่หลายคดีเลยนะคะถ้าอย่างนั้นอะ
คุณบอกกลเม็ดเคล็ดลับของคุณมาสิ
ก็บอกเขาไปว่านี่ไม่ใช่วันครบรอบที่เราคบกัน
แต่เป็นครบรอบในการที่เรามาพบเจอกันครั้งแรก
หรือเป็นวันแรกที่เรานั้นไลน์คุยกัน
หรือว่าเป็นวันแรกที่เราได้เริ่มต้นกินข้าวด้วยกัน
หรือเป็นวันแรกที่เรานั้น ได้ ยังไง

ก็ยอมรับแต่แรกว่าจำผิดก็จบ
นี่คุณจะแถจะไถสไลด์ข้างเป็นสีข้างถลอกหมดแล้วเนี่ย
เออจะได้โดนหนักกว่าเดิม

ยกมือไหว้ขอโทษยอมรับซะนะยอมรับก็จะได้ลดโทษกึ่งหนึ่ง

คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเรื่องนี้หัวจะปวด
เพราะว่าไปเจอกับคุณป้าท่านหนึ่ง
ไม่ยอมจ่ายตังค์ไม่ยอมกะจ่ายเงิน
เพราะกลัวว่าของมันจะไม่ตรงปก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
ใครที่อยู่ชลบุรีคะมาฟังทางนี้กันหน่อยเจอป้ามหาภัยคนนี้ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะคือไม่อยากจะไปกล่าวหาหรอกนะว่าเป็นป้ามหาภัยอันตราย แต่ชาวบ้านเขาบอกเจอป้าคนนี้ทีไรเนี่ยถูกรีดไถเงินเลยนะคะคือเขาใช้กลอุบายว่าแม่น่ะเสียชีวิตก็ ต้องการเงินมาทำศพ อืม อืมครับ
แล้วก็รีดไถเงินแบบนี้ไปหลายที่แล้วเขาหน้าตาเป็นยังไงไปก่อเหตุลักษณะแบบไหนไปดูกันหน่อยค่ะ

แบบนี้เลยซึ่งซึ่งหน้าของกันตรงอย่างนี้เลย

ดูภาพวงจรปิดกันอีกทีผู้หญิงทุ่มท้วมคนนี้อายุสักห้าสิบปีนะคะ
มาที่ร้านของชำตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสี่ทับสาม หมู่หนึ่งตำบลหนองรีอำเภอเมืองชลบุรี

มายืนพูดคุยกับคุณยายที่ขายผัก

แม่ฉันน่ะมาซื้อของที่นี่บ่อย

เออก็ไม่รู้อะคน
บางคนเขาบอกไม่รู้จักแม่เธอเป็นใคร
แต่ทำเหมือนกับว่าจะทำให้คนรู้จักคุ้นเคย
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีเงินทำศพอยากจะขอเงิน

มาขอ ความเห็นใจมาทำตัว ให้น่าสงสาร ทำไงค่ะ
เนี่ยก็เลยไปคุยกับคุณป้าเจ้าของร้าน

คุณป้าก็บอกโหยพันเจ็ดไม่มีหรอก
เนี่ยฉันก็กลัวจะถูกหลอกเหมือนกันนะยังไงล่ะ
แต่ก็เหมือนกับว่าคงมีน้ำใจด้วยหนึ่ง

ก็ควักเงินช่วยไปหนึ่งร้อยบาท

เห็นภาพตรงนี้ชัดเจนเลยนะคะว่า
ผู้หญิงผู้ก่อเหตุรับเงินจากคุณป้าผู้เสียหายไป

ภาพวงจรปิดนี้บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
โดยคุณป้าเล็กอายุห้าสิบปีเจ้าของร้านชำ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
แล้วก็เดินหลบมุมกล้องวงจรปิด
ใช้ผ้าปิดบังใบหน้าเอาไว้แล้วก็เดินมาแถวร่ม

แล้วก็มาพูดคุยอยู่สักพักแล้วก็เอาเงินไป
เธอบอกอีกนะคะว่ามีชาวบ้านหลายคนเนี่ย
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะคุณชนะ

บางคนถูกหลอกไปกว่า สองพัน บาทอะค่ะ
เดือดร้อนแบบนี้ก็เลยอยากจะให้คุณตำรวจช่วยจับตัว

เห็นบอกว่าคนนี้จริงก็เคยทำแบบนี้แล้วก็เคยโดนจับมาแล้ว
ใช่เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ถูกจับหายตัวไปพักหนึ่งคราวนี้กลับมาใหม่
แล้วก็มาใช้มุกเดิม ค่ะแบบนี้นี่คือเรียกว่าไม่จำนะ
คือบางคนเขาไม่แน่ใจว่าใช่คนนั้นหรือเปล่าหรือบางทีก็ไม่เคยรู้ข่าวว่ามีแบบนี้
ก็เลยตกเป็นเหยื่อเพราะว่าสงสาร
คนไทยจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือขี้สงสารขี้เกรงใจ
หรือว่าถ้าให้ไปแล้วเราไม่เดือดร้อนแล้วเขาไปจากเราได้ก็บางทียอมให้
แต่ถ้าเป็นหลายคนเนี่ยมันก็คือความเสียหายเยอะเลยถูกต้อง
ค่ะแล้วเขาผู้ก่อเหตุก็จะได้ใจ คุณชนะ นะ นั่นไงอะ
ก็มาฝากเตือนกันนะฮะให้ดูกับพฤติกรรมลักษณะแบบนี้
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าหัวจะปวดรอบสัปดาห์

จะให้เก็บเงินปลายทาง
คือตัวคุณป้าคนนี้เขาตั้งใจว่างั้นขอดูก่อนได้ไหมว่าของมันตรงปกหรือเปล่า

แต่คนที่เขาไปส่งของพนักงาน

ก็ยื้อยุดกันอยู่อย่างนี้ครับ
ได้ผมไม่ให้แกะ อ้าวแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าของพี่ตรงปกไหมพี่รับพี่มีเงินเนี่ย มีเงินนะพี่ต้องจ่ายให้ผมเลยแต่ผมไม่สามารถคืนเงินให้พี่ได้นะ ก็ถ้าของมันตรงปกพี่ก็รับมันก็เสียของดิ ถ้ามันตรงพี่ก็เอาเอง อะแล้วถ้าพี่แกะไปแล้วไม่ตรงปกแล้วพี่คืนให้ผมผมโดนหักสามร้อยเก้าสิบแล้วทำยังไงอะ
ยังไงผมก็เสี่ยงให้พี่แกะไม่ได้

ถ้าให้ยืนเถียงกันอยู่ทั้งวันอย่างนี้
ก็ไม่จบอะค่ะสามวันแปดวันอะ

คือพนักงานส่งของบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะเขาไปส่งของให้กับลูกค้าผู้หญิงคนนี้เธอ
บอกว่าเธอสั่งเสื้อผ้าผ่านออนไลน์ในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทซึ่งเธอขอให้แบบว่าจ่ายเงินปลายทาง ค่ะ
ของก็มาส่งเธอก็เหลือบดูไอ้พัสดุอันนั้นมันมีช่องว่างอยู่ใช่ไหม
ค่ะ เหมือนกับว่ามีช่องว่างตรงปากถุงเธอก็ดูแล้วเอ๊ะมันเหลืองอยู่ เออ
มันก็ตรงอย่างที่สั่งนะแต่มันไม่ได้เห็นทั้งหมดไง

อยากรู้ว่าแขนเสื้อมันมีครบสองข้างไหมเธอว่าอย่างนั้นนะ
แล้วเธออยากรู้ว่าคอเสื้อมันมีปกอย่างที่คุยโวเอาไว้ไหม
อยากรู้ว่ามันเป็นไปแบบว่าเป็นเสื้อจริงหรือเปล่า

ขอแกะก่อนก่อนจะจ่ายเงิน

คนที่จะรับของเขาไม่รับขึ้นมา

นั่นหมายความว่าคนที่ไปส่งของนั่นพนักงานส่งของต้องเสียตังค์เอง
ใช่เพราะว่ามันถูกแกะแล้วมันเสียหายแล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเลยเป็นปัญหาสุดคลาสสิก
ที่ยังไม่สามารถหาจุดลงตัวได้สักที

ใช่แต่เขาก็มีกติกาอยู่แล้วไงว่า
ลูกค้าที่รับของแล้วก็เก็บเงินปลายทางเนี่ยนะคะ

ถ้าคุณไม่พอใจสินค้าก็ไม่ว่ากัน
เพียงแค่คุณจ่ายตังค์ไปก่อน

แล้วเดี๋ยวเขาก็จะจัดการโอนเงินมาคืนให้

แต่ไม่ใช่ไปยื้อยุดกับทางพนักงานส่งของ

คนที่เขาไปส่งของเป็นพนักงานส่งของอย่างเดียว

ไม่ได้เป็นพนักงานของร้านออนไลน์ที่คุณสั่ง
ถูกต้องแล้วต้องเห็นใจเขาด้วยนะคะ

บางทีเราสั่งของมาไม่ตรงปกมันก็หงุดหงิดเสียได้เงิน
แต่มันก็มีกลยุทธ์ในการที่ทวงคืนได้เช่นกัน
ถ้าไม่ตรงปกตามซื้อจริงก็ถือว่าคนขายนั่นแหละโกงเรา
แล้วก็ยังสามารถเรียกเงินคืนได้

อืม ไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยเสี่ยงไม่เสี่ยงเลยเหรอ

ไปดูเรื่องที่เรียกว่าหัวจะปวดอีกหนึ่งเรื่อง
เป็นเรื่องราวของการยืมเงิน

ให้เพื่อนยืมเงินไปหลายต่อหลายครั้ง

หาว่าเพื่อนเนี่ยไม่เห็นใจ

ยืมมากี่ครั้งคืนกูกันบ้างไหม

พูดมาได้ยังไงว่ากูไม่ให้ยืม
แต่ก็เห็นอยู่เงินแค่ไม่กี่หมื่น

เห็นกูไปเที่ยวกับลูกกับผัว
อะไร กะจะไม่ให้กูใช้ชีวิตเลย
ในขณะที่กูนั่งปลาร้ากับลูกกับผัว
แต่พวกมึงไปเที่ยวแล้วก็เลิกคบกูอะไรวะ
อะไรนักหนาจะยืมแต่เงิน
ไม่ทำอะไรกันเลย
เป็นความอัดอั้นตันใจของสาวคนนี้
เธอมาระบายว่าเพื่อนเนี่ยเลิกคบเพราะเธอไม่ให้ยืมเงิน
งงสิเพราะเธอบอกที่ผ่านมาให้ยืมตลอด

เธอบอกว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยเนี่ย

ถูกใจหลายคนมากเพราะว่ามีประสบการณ์ตรงกัน
คลิปนี้เลยมีคนดูกว่าสองล้านสี่แสนครั้ง

แม่ค้าออนไลน์ค่ะเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์นะ
เขียนข้อความพร้อมกับโพสต์

เพราะโทรมาร้องไห้กันแบบนี้

เจอสองวันติดติดยืม
เหมือนเธอมีเงินฝากนิ่งเป็นพันล้าน

ขายครีมกระปุกก็สามร้อยเก้าสิบ ครับ

คอมเมนต์แล้วก็อ่านตัวที่เป็นแคปชั่น

ถูกต้องเพราะว่าทนมานานนะคะ

บางทีคนจะทวงให้ลำบากใจเองนะ

ก็เลยตกลงกันไม่ได้สักทีเอาเป็น
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างที่เธอเนี่ย

ทำไมดูคุณขึ้นจังเลย

ไม่หรอกแต่อย่างที่คุณชนะเคยพูดไปว่า

ถ้าแบบว่าเลี่ยงได้เลี่ยง

มันจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนพี่น้องกัน

ไปยืมสถาบันการเงินดีกว่าป่ะ ถูก
ให้มันเป็นกิจจารักษณะไปเลย

เรื่องนี้ครับให้ดูกันหน่อยเป็นคลิปอุทาหรณ์

คุณพอจะได้ยินเสียงเขาพูดคุยกันไหม ไม่ใช่ภาษาไทย

เหตุการณ์เนี้ยฮะแล้วดูกระทืบปั๊บ

ต้องกระทืบแรงแค่ไหน

พลังมาเยอะมากจริง โอ้โห ค่ะ
ตุ๊บอย่างนี้เลยแล้วเท้าเปล่าด้วย

ครับ คนเสื้อดำเนี่ยเมียหลวง
จับได้ว่าผัวพาเมียน้อยมานั่งคู่กันมาเลย
เป็นตุ๊กตาหน้ารถ
มันไม่ใช่ฉันนะมันเจ็บปวดใจ
เละครับงานนี้ตุ๊กตาหน้ารถ

ก็เพราะว่าเมียหลวงไม่ยอมบุกเข้าไปทำร้ายร่างกาย
และที่สำคัญ ฟัดกระชาก กัดซะหูแหว่งเลยครับ
ขนาดนั้นเลย

โอ้โหถ้าเป็นคนรุ่นผมจะพอจำได้
เรื่องการกัดหูขาดมันเคยเกิดขึ้นในเวทีมวย
ก็นักมวยเขากัดหูขาด ใช่ไหมดังไปทั่วโลกเลย ไมค์ไทสัน กัดหู
คู่ต่อสู้เขาจนขาด
แต่เนี่ย ผู้หญิงครับ โมโหครับ พุ่งเข้าใส่กัดหูเมียน้อยขาดเลยครับ โอ้โฮค่ะ เออ

ตายแล้วให้ดูกันแบบนี้
ไม่ได้มาสนับสนุนเรื่องราวของความรุนแรงนะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไปทำร้ายร่างกายกัน
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ดี
ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำ
เพราะถูกหัวหักอกไปแบบว่าไปมีคนอื่นรับหลัง
จะบอกว่าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำแต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำคนอื่น
ถูกต้องดีไม่ดีเนี่ยเราเจ็บใจแล้วยังไม่พอนะคะ
ต้องมาเสียเงินแล้วก็มาได้ข้อหาเพิ่มอีกถูกต้อง

บางคนไปหาทางออกผิดวิธีมันก็ทำให้เกิดปัญหาแบบนี้
แบบนี้ก็ให้ดูกันเป็นทางออกเป็นวิธีที่ผิดนะครับ

ถ้าเขาไม่รักก็ไม่ต้องไปสนใจสลัดบ๊อบใส่ไปเลย

บ๊อบใส่ไปเลยนะคะ

เอามาดูกันต่อเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่หวั่นไหวในเสียงแตรค่ะคุณชนะ

แล้วเห็นว่าผู้ชายคนนี้กำลังจะปาดหน้าแล้ว
ก็เลยบีบแตร่เตือนหน่อยเท่านั้นแหละค่ะ
จู่โจมถึงกระจกรถเลยค่ะ
เป็นไงถ้าเราอยู่ในรถคันนั้นเราจะตกใจไหมคะ

คุณผู้ชมคะเนี่ยผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าเธอเจอผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อลายดอก
ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบด้านข้าง
แล้วก็ทุบกระจกด่าทอเธอด้วยถ้อยคำหยาบคายแถมขู่จะทำร้ายเธอด้วย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงกลางวันเลยค่ะ
บนถนนราชดำเนินใกล้กับอนุสวรีประชาธิปไตย
ใครอยู่แถวนั้นหรือเคยขับรถผ่านถนน
คงจะพอนึกออกว่ารถมันมีหลาย เลน รถเยอะรถเยอะ
แล้วมันก็มีรถสัญจรอยู่ตลอดด้วย
คลิปเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์โดยเพจอยากดัง
บริเวณถนนราชดำเนินใกล้กับอนุสวรีประชาธิปไตย
พอผ่านช่วงทางโค้งบริเวณทางเข้าถนนดินสอ
ผู้ชายที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อลายดอกเนี่ย
ขับเลี้ยวเซมาปาดหน้า
ผู้หญิงที่ขับรถก็เลยบีบแตรไปหนึ่งครั้ง

แต่กลับทำให้ผู้ชายเสื้อลายดอกไม่พอใจค่ะ

เธอก็คิดว่าทำใจร่มไว้

แต่ปรากฏผู้ชายคนนี้ขับตามมาหาเรื่องเธอ
ด่าท่อเธอตามที่เห็นเป็นคลิปนี่แหละค่ะ
แต่ว่าคุณตำรวจบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าตรวจสอบเบื้องต้นนะจากทะเบียนรถมอเตอร์ไซค
ก็คือเป็นรถของเจ้าของเก่าที่เขาโอนลอยมาอีกที
เช็คภาษีก็ขาดต่อภาษีอีกนะ
เธอก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็เลย
อยากจะเตือนภัยสำหรับคนใช้รถใช้ถนนนะคะ
ว่าบางทีเราอาจจะหวังดี
บีบแตร่เตือนผู้ที่ใช้รถด้วยกัน

แต่ผมไม่แน่ใจนะไอ้เรื่องกับพฤติกรรมแบบนี้
บางทีมันก็น่าจะสามารถจัดการอะไรต่อได้นะ
ยังไงได้บ้างเพราะว่าหลักฐานมีถูกไหมคะ
ยังไงก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยมีความสุขกันทุกคนแล้วกันเนาะ

ใครก็อยากจะเป็นเศรษฐีทั้งนั้นแหละก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม
หวังว่าจะได้โชคโอ้โหใครจะเชื่อครับคุณผู้ชม
ที่จีนฮะมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าตีเป็นเงินไทยที่เขาได้รางวัลไปเนี่ยเป็นพันล้าน
แล้วดูสิครับว่าตอนเขาไปรับเงินรางวัลเขาแต่งชุดแบบไหนไปครับ
อ้าวนี่โฉมหน้าของผู้โชคดี
ก็แต่งตัวเสื้อเชิดขาวหล่อดีนะคะ
ไม่ใช่คนนั้นคนที่เขามาในชุดมาสคอตสีเหลืองนั่นแหละ
ที่ถูกรางวัลเป็นพันล้าน
ทำไมแต่งตัวเป็นมาสคอตล่ะคะ
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับ
แต่เล่าข้อมูลให้ฟังกันก่อนว่า
มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่สองร้อยสิบเก้าล้านหยวน
ตีเป็นเงินไทย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านบาท ก็คือ
เป็นอภิมหารานีเศรษฐีไทยเลยแล้วบ้างใช่

ใช่ไหมอภิมหาเศรษฐีจริงคุณผู้ชมครับ
แล้วเขาแต่งชุดมาสคอตเนี่ยไปรับเงินรางวัล
โอ้โหพอได้ถ่ายรูปเท่านั้นแหละครับ
เอาไปลงในโซเชียลเนาะ
โอ้โหทั้งกดไลค์กดแชร์กระหน่ำคอมเมนต์
หลายคนสงสัยเหมือนอย่างที่เราสงสัยค่ะ
ทำไมต้องแต่งชุดมาสคอตแบบนี้ไป รับเงิน เออ
ดิฉันตั้งข้อสันนิษฐานได้ไหม

นั่นก็คือหนึ่งในสิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตอาจจะเป็นแบบนั้น
แต่เขาบอกแบบนี้ว่าที่เขาใส่ชุดแบบนี้ไป
เพื่อให้เมียและลูกจำเขาไม่ได้

พ่อนะที่ถูกรางวัลโชคดี
คือเขาต้องการให้ทั้งลูกและเมียเนี่ยนะ
ต้องเข้าใจว่าเงินกว่าจะได้มามันไม่ง่าย
เขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเมียรู้
ถ้าเมียรู้ว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

ลูกถ้ารู้ว่าพ่อมีเงินโอ้เป็นมหาเศรษฐี

ไม่ยอมตั้งใจทำงงทำงาน
โตไปกลายเป็นผู้ใหญ่มีปัญหา

เขาก็เลยทำแบบนี้ไปเลย
ไม่ใช่ว่าเขาแต่งอย่างนี้เพื่อปกปิดนู่นนี่นั่นอะไรนะ
ไม่ใช่ว่าเออไม่ได้ว่าไม่ให้เงินลูก

เพียงแต่ว่าไม่อยากให้รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนไป

ก็คือยังอยากให้ภรรยาทำงานนะ
แต่เราก็จะมีเงินเซฟเอาไว้ขณะเดียวกันลูกเองก็ต้องตั้งใจเรียนนะไม่ใช่ว่าได้เงินมาง่าย
ไป คือบางทีว่าเห็นรวยขึ้นแล้วก็เออสบายใช้เงินเติบอะไรอย่างนี้มือเติบอะไรอย่างนี้เนาะเออดีนะไอเดียดีนะคะเราก็สักวันหนึ่งหวังว่าคงจะได้ใส่มัสคอตบ้างเนาะ ได้ไหม เออ
แต่เป็นผมไม่ใส่โชว์หน้าเลย

ทั้งชีวิตรอคอยมานานแล้วอยากถูกรางวัลที่หนึ่งนาที
เอออะขอให้เป็นจริง
ค่ะวันที่เท่าไหร่แล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวใกล้แล้วเนี่ยใกล้วันที่หนึ่งแล้ว

แต่สิ่งที่เจอและเห็นมาคืออะไรไปดูค่ะ

ใกล้มันไงเข้าใกล้มันไง ถ่ายหรือเอาวิดีโอ วิดีโอด้วย ใจ

งูยักษ์อนาคอนด้าหรือเปล่า มันเหมือนใน หนังเลยนะก็นั่นน่ะสิ
มีแรงสั่นสะเทือนอะไรมาสักอย่างแต่พอซูมกล้องไปใกล้
อุ้ยนี่มันช้างตัวโตเลยนะคะ
มันหลบซุ่มอยู่ตรงพงไม้อะ
แล้วมันดูกลมกลืนไปด้วยกันหมดเลยค่ะ
ดีมากเลยที่สังเกตเห็นก่อนแล้วก็ไหวตัวทันเนี่ย
พายเรือกลับแทบไม่เป็นท่าเลย
ถ้ายังล่องเรือพายไปเรื่อย
ก็ ล่องเรือ มา หา ช้างป่าสักตัว ค่ะ เรือ พาหา ลัก
เออต้องลองแบบนี้เลยถูกไหมนะคะ
ดีที่เห็นก่อนนะก็ต้องเรียกว่า
เปลี่ยนฝีพายนะคะถอยหลังอย่างไว

แล้วถ้ามีเกียร์ถอยหลังนี่ใส่เกียร์ถอยเลยนะ
ถูกค่ะแล้วมันเป็นเรือพายมันก็ต้องกลับยังไงก่อน

จุดนี้นะเผื่อใครจะไปคุณระวังเอาไว้หน่อย
อยู่ที่ห้วยปลาสร้อยอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ก็เห็นคลิปนี้เราอาจจะตกใจนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะก็
ไม่ได้ปลาด้วยแต่ว่าได้เห็นช้างได้ถ่ายรูปช้าง
จะไปจับปลาไปตกปลาไม่ได้ปลา

ยังไงระวังด้วยแล้วกันสำหรับใครจะไปเที่ยวป่านะคะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันบ้างเพราะมันใกล้แล้วไง
จะฮาโลวีน อุ้ยวันปล่อยผี ดูแห่
เรื่องของเรื่องนะครับอยากจะให้ดูคอนโดหนึ่ง
เขาเนรมิตคอนโดใหม่ให้กลายเป็นวันแห่งการต้อนรับวันฮาโลวีน
หลอนหลอน ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะคอนโดเนี่ย ย้ายออกทันไหมคะเนี่ย ถ้าคนที่เขากลัวผีนะ นะ เออนะ ทำไงอะ
คะคุณ อืมแต่อย่าง
ครับเขาบอกว่านิติคอนโดที่นี่เขามัก
จัดจะจัดพื้นที่ส่วนกลางหรือว่าจัดพื้นที่ต่างภายในคอนโดให้เข้ากับเทศกาลนู่นนี่นั่น
อยู่แล้วนี่ก็หนึ่งในการจัดทีมงานให้เข้ากับเทศกาลวันฮาโลวีน นั่นแหละครับก็ตามภาพที่เห็น มันจะถึงแล้วนี่นะ
มีอะไรบ้างล่ะหุ่นผีบ้างลูกโปงลูกโป่งบ้างโอ้โหแต่งซะบรรยากาศน่ากลัว
เกิน เออมาทั้งหุ่นมาทั้งภาพนะคะ เอาจริงนะถ้าสมมุตินะผมอยู่คอนโดนี้นะ
สมมุติไปกับเพื่อนไปปาตรงปาร์ตี้ดื่มมานิดหน่อย

โอ้โหแล้วเจอลักษณะแบบนี้

น้ำตาผมจะไหลเลี่ยลาดออกมาเลยครับ

ถึงขั้นนองขาเลยนะครับ
โหเหงื่อคุณเยอะนะคะ
มันก็พูดยากค่ะเรื่องของความกลัวแบบนี้
แต่ว่าก็ต้องชื่นชมนิติบุคคลเขามีการสร้างบรรยากาศ

แต่คุณผู้หญิงส่วนใหญ่เขาก็กลัวอยู่ผีหนึ่งนะ

คือต้องไปฝึกทุกท่าแหละไม่ว่าจะเป็นการเต้นการรำอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ง่าย

มีมากมายหลายไส้ให้เลือกกัน

ตลาดบางใหญ่ตำบลเสาทงหิน

เขตกรุงเทพปริมณฑล
น้ำซุปอันนี้คุณต้องลองเลือกก่อนนะ

น้ำใสจะเพิ่มเติมหน่อย

ต้มยำก็ได้ต้มยำทะเลเขาก็มีเหมือนกันนะฮะ

ทั้งหมูยอข้าวโพดกุยช่าย

เรียงเลยนะ เนี่ยนะ เป็นแบบสายพานมาเลยค่ะ

ก็ได้ตั้งสามชิ้นเลยนะ ถูกต้องครับ

แล้วแต่คุณผู้ชมฮะร้านนี้คุณ
อยู่ใกล้กรุงเทพนี้เองลองแวะเวียนไปดูในวันหยุดแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับอยากจะให้ติดตามเราแบบยาวนะฮะ
รายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้ก็มีทีเด็ดให้ได้ติดตามเหมือนกันครับ
ไปดูกันหน่อยนะฮะสัปดาห์นี้นะครับพี่ป้องและน้องจะจะพาไปเปิดสูตรลับของร้านซุปหางวัวบัง
เสิร์ชเขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดริมถนนซอยรามอินทราร้อยเก้าที่เปิดมากว่ายี่สิบแปดปีโอ้โหใครจะเชื่อ

มีเยอะเลยฮะไม่ว่าจะเป็นซุปเนื้อไก่แล้วก็ซุปตีนวัวซุปหางวัวโอ้โหแล้ว ทีเด็ดโอ้โฮ
ถ้าสั่งซุปมานะคุณสั่งข้าวหมกมาด้วยข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อ

ก่อนจะขายดีอย่างนี้นะคุณชิสาแม่นาและป๋าเสิร์ชเจ้าของร้านโอ้โหเขาผ่านเส้นทางที่ยากลำบากมาแล้ว
และเขาประคับประคองครอบครัวและชีวิตที่ยากลำบากมาได้อย่างไรต้องติดตาม
ต่อจากนั้นนะคะน้องใบตองจะพาเราไปบุกร้านจิ้มจุ่มยักษ์สาขาลำลูกกาค่ะ
จุดเด่นของร้านก็อยู่ที่ชุดจิ้มจุ่มแต่ละชุดเนี่ยจัดมาในจานขนาดใหญ่ยักษ์แล้วก็มีชื่อเก๋ๆด้วย
อย่างนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดยักษ์ชุดทศกัณฐ์ชุดราชันทศกัณฐ์ที่เป็นชุดเนื้อหมูหรือว่าอีกแบบหนึ่งคือชุดฮานุมาน
หนุมานปรับยักษ์ชุดราชันหนุมานที่เป็นชุดเนื้อวัว ชื่อดีชื่อเก๋เลยทีเดียวเห็นชื่อเก๋ๆร้านเก๋ๆแบบนี้นะคะแต่ ชื่อดี
ว่าคุณวินเจ้าของร้านเขาบอกว่าชีวิตเริ่มต้นไม่ได้เก๋นะจ๊ะเริ่มจากศูนย์แต่อะไรที่ทำให้ชีวิตเดินมาไกลถึงขั้นว่าเป็นเจ้าของอาณาจักรจิ้มจุ่มยักษ์ได้สองสาขาแบบนี้แล้วก็ต้องติดตามให้ได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้ค่ะ

บอกเลยว่ามันพิเศษมากและไม่ใช่แค่คุณผู้ชมชมผ่านทางรายการเท่านั้น
อยากให้คุณผู้ชมติดตามทางแฟนเพจของเศรษฐีป้ายแดงด้วยนะคะ
แล้วคุณจะมีโอกาสลุ้นรับของรางวัลแบบนี้
ส่วนจะทำอย่างไรแล้วก็มีกติกาในการร่วมสนุกให้ดูค่ะ ฉลองเปิดแฟนเพจ เฟซบุ๊ก รายการเศรษฐีป้ายแดง
เพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมแสดงความคิดเห็นถึงเหตุผลที่ชอบดูรายการเศรษฐี
ป้ายแดงใส่แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดงเปิดเป็นสาธารณะ
ก็ลุ้นรับของรางวัลสวยใส่แล้วรวยจากรายการไปได้เลยครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพัน
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
เอ้าไปทำให้ถูกกติกานะคุณผู้ชม
นะกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมนะไอ้แฮชแท็ก
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็พิมพ์คำว่าเศรษฐีป้ายแดงลงไปด้วย
ใช่แล้วค่ะบอกเหตุผลที่ชอบดูรายการส่ง
ผ้ากันเปื้อนและเสื้อยืดเศรษฐีป้ายแดงไปเลย
มีทั้งเสื้อสีขาวแล้วก็สีแดง
อยากเห็นสีแดงวันหลังทีมงานอย่าลืมเอาสีแดงมาบ้างสิ
ทั้งขาวทั้งแดงนะจะได้คู่กันไปเลย
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็เอาผ้ากันเปื้อนไปใช้นะ
จะได้แบบรวยปังกันทุกคนนะ
อย่าลืมติดตามรายการด้วยห้าโมงเย็นวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมไปไปดูเรื่องราวของการละเล่น
เล่นแบบพื้นบ้านนี่แหละ
แต่มันสนุกสนานขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงสบัดข่าวเด็ก
เก่ง

นี่คือการต่อสู้ปะทะกัน
ระหว่างแมลงและ

มีน่าล่ะคุณพ่อคุณแม่เขาก็หาอยู่กระมังหายไปไหน

ที่บอกว่าเล่นพื้นก็คือพื้นดินนี่แหละค่ะ
บ้านคืออุปกรณ์ก่อสร้างบ้านมั้งนั่นน่ะ
เอามาคว่ำลงแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราเป็นแมลง
ชนกันเป็นด้วงชนกันอะไรอย่างนี้
เอาก็ช่างได้สัญหามา เล่นเนาะ ไอ ตอนเล่นก็สนุกดีแล้ว นั่น น่ะสิคะคุณ อุ้ย
ตอนกลับบ้านนี่งานเข้าแน่ตัวเละเทะขนาดนี้คุณพ่อคุณแม่เขาจะตีให้นะ
นั่นนะคะก็ต้องไปลุ้นกันต่อว่าสุดท้ายแล้วฝ่ายไหนจะชนะ
เราจะรอดจากการโดนดุของคุณพ่อคุณแม่ไหมเนาะขอบคุณติ๊กต๊อกด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเกมเก้าอี้ดนตรีเชื่อว่าใครหลายคนน่าจะเคยเล่น

ต้องมีสมาธิให้ดีนะอย่ามัวแต่เต้นแบบนี้ครับ
นี่ไงล่ะไอ้หนู มัวแต่จะเน้นเต้น เน้นเต้นแต่ไม่เน้นเข้ารอบ
สุดท้าย นี่ไงชวดซะเลย
คนอื่นเขาจ้องรอแล้วไงต้องอยู่ใกล้เก้าอี้ไว้ก่อน
แต่ดูคนนี้คว้าไม่ทัน เน้นลีลาไว้ก่อน
บับเข้าไป กลับมานั่งไม่ทันเลย

กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ
มากันไปก่อนสวัสดีค่ะ